วัตถุดิบหรือว่าข้าวยากหมักแพงแบบนี้

เขาใช้เงินไม่เกินหนึ่งร้อยบาท
ในการซื้อวัตถุดิบมาทำเป็นกับข้าวอาหารการกิน

จะมีเมนูอะไรที่น่าสนใจไปดูกันค่ะ
มาค่ะทุกคน ครัวไม่เกินร้อยวันนี้เรามาทำผัดผักบุ้งกับต้มจืด
กัน วันนี้ชุดต้มจืด ยี่สิบ บาท พริกแดง สิบห้า บาท ผักบุ้ง สิบ บาท วัน
เราจะผัดผักบุ้ง feel เหมือนเราไปสั่งตามร้านอาหารตามสั่งเลยนะ

ก็จะทำให้เรามองหาแต่วัตถุดิบที่ดีและคุ้มค่า
บาทได้กับข้าวสองเมนู
ผัดแล้วก็ต้มหรือว่าแกง
อร่อยดีมีประโยชน์อิ่มท้องด้วยค่ะ
ครัวไม่เกินร้อยบายพี่ฝนนะคะ
โอ้โหคอนเทนต์เขาดีไอเดียดีมาก

นูง่ายก็คือผัดผักบุ้งและต้มจืดค่ะ

เริ่มเลยหั่นซอยวัตถุดิบได้เลย

ผักบุ้งที่เขาซื้อเนี่ยแบ่งได้เป็นสองเมนูเลยนะ
เมนูแรกเนี่ยเขาจะทำก็คือผัดผักบุ้ง
ใส่กากหมูแบบชำคุณดู
เตรียมวัตถุดิบเสร็จปั๊บลงกระทะเลยจ้ะ
นี่ตั้งน้ำมัน

มาต่อที่เมนูที่สองนั่นก็คือ

ใส่หมูเด้งลงไปแล้วตามด้วยผักต่าง

ประหยัดมากอะสองอย่าง
ไว้กินอีกวันก็ได้นะต้มจืดอะ
ดูดิประหยัดงบในการแบบว่าทำเมนูต่าง

และถ้าคุณผู้ชมชอบไอเดียดีแบบนี้
เดี๋ยวเราจะมานำเสนอให้ได้ดูกันทุกวัน
วันละเมนูสองเมนูหรือคุณผู้ชมมีไอเดียดี

ครัวไม่เกินร้อยของเราเนี่ยทำอะไรวัตถุดิบต่างเนี่ย
ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทแล้วเอามาทำเป็นเมนูอะไรได้น่าสนใจ

ขอบคุณเจ้าของช่องมากสำหรับไอเดียดี
ฉันประทับใจแล้วก็ชื่นชอบมากเดี๋ยวฉันจะเอาไปทำตาม

ดีจังเลยมาช่วยเราประหยัดหน่อย

เพราะเราก็เสียอะไรไปกับเรื่องอื่นเยอะแยะแล้วเนี่ย